มาดูเรื่องของเหตุอัธยกรรมกันบ้างนะ
อดีตรองผู้มนวยการวิทยาลัยดังที่อุดรธานี

ระหว่างผู้ก่อเหตุไปปฏิบัติธรรมที่โคราช

คือเขานับไปแค่ไม่กี่แบงค์
แบงค์ที่เหลือคือไม่มีคุณภาพ
ตามที่ตามที่เขาจะจะนับเข้าไปเขาก็เลยไม่คืน

แล้วคนที่ไปฝากเขาอาจจะไม่เชี่ยวชาญ

คิดว่ามันฝากไปหมดแล้วไงเขาก็เลยเดินออกมา
ย้ำกันอีกครั้งนะครับในการฝากเงินผ่านตู้อัตโนมัตินะ
ต้องมีใบเสร็จออกมาต้องมีสลิปออกมาก่อน

แล้วก็สลิปนั้นต้องระบุว่าเงินของคุณเข้าในตู้ฝาก

และถ้าเสียเวลาอีกสักประมาณหนึ่งนาที
เช็คดูอีกสักหนึ่งทีว่าเงินยอดเงินเข้าหรือยัง

ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงินเอาเงินไปฝากประมาณ แปดหมื่น บาท
ผู้ชายคนนี้เป็นพ่อค้าขายขนมจีนนะคือคุณปริญญาสิริชาติ
อยู่ที่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
นำเงินเกือบแปดหมื่นบาทไปเข้าตู้ฝากถอนเงินสด
โดยเข้าใจว่าฝากเงินเข้าตู้ครบเรียบร้อยแล้ว
แต่ปรากฏว่าเขาฝากไม่สำเร็จ
และเงินมันค้างอยู่ในช่องใส่เงิน
แล้วก็ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้นะครับ
ก็คือนายปริธาสุริยวงศ์อายุห้าสิบปี
เป็นชาวอุดรธานี

เขาก็คงไม่รู้หรอกว่ามีเงินที่มันยังค้างอยู่ในช่อง
แต่พอช่องมันเปิดออกมาแล้วเขาเห็นเงิน
เขาไม่เรียกผู้ชายเสื้อน้ำเงินให้มาเอาเงินไป
แต่ว่าเก็บเงินไปเองซะงั้น
แล้วก็ออกจากห้างไปในทันทีนะครับ
ดังนั้นนายปริธาก็ถูกกดดันอย่างหนักจากโลกโซเชียล
ก็เลยติดต่อขอเข้ามอบตัวกับร้อยตำรวจเอก
สิริสันจันทภักดีรองสารวัตรสอบสวนสพปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาเจ้าของคดีเองเลยนะครับ
โดยนายปริธาให้การว่าอดีตเคยรับราชการอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เป็นถึงรองผู้มนวยการวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง
แต่ได้ลาออกจากราชการมา สาม ปีแล้วก็มาประกอบอาชีพส่วนตัว
แล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ในเขตอำเภอปากช่องได้สี่เดือนนะครับ
วันเกิดเหตุมาที่ห้างโลตัสสาขาปากช่อง
เพื่อจะกดเงินที่ตู้ฝากถอนหน้าธนาคารกรุงศรียุธยา
ตัวเขาเองเป็นคนที่สองต่อจากนายปริญญาคนขายขนมจีนที่เอาเงินมาฝาก
ตัวคุณปริธาเขาไม่ได้เอาเงินมาฝากนะเขาจะกดเงิน
แต่เครื่องมันไม่รับบัตรแต่อยู่ช่องฝากเงินมันเปิดขึ้น
มันเปิดออกมาแล้วก็มีเงินปึกใหญ่อยู่ในนั้นด้วยความอยากได้
เพราะเขาบอกว่าถ้าเขาเองไม่เอาคนต่อไปก็ต้องเอาอยู่ดี
เขาก็เลยหยิบเงินออกจากช่องฝากแล้วก็เดินออกจากห้างทันทีนะครับ
หลังกลับไปถึงอาสมก็คิดได้ ยังไงดีกับเงินก้อนนี้
ห้าหมื่นกว่าบาทนะ จึงอยากจะเอาเงินมาคืนก็เลยติดต่อผ่านธนาคาร
ก่อนที่จะเข้ามอบตัวนะครับตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาเลยฮะ
ลักทรัพย์แล้วก็นำตัวส่งสารซึ่งได้ให้ประกันตัวโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์
แล้วก็ให้ตำรวจสืบประวัติของนายปริธาเพื่อประกอบในการพิจารณาคดีต่อไป
ส่วนนายปริญญาพ่อค้าขนมจีนเจ้าของเงินตัวจริง
หลังได้รับเงินคืนบอกว่าดีใจมากแล้วก็ไม่ติดใจเอาความ
ถือว่าได้คืนมาแล้วถ้าไม่ได้คืนตัวเขาเองและครอบครัวจะเดือดร้อนมาก
จากมีค่าใช้จ่ายเดือนละหลายหมื่นบาท
ส่วนเรื่องของคดีก็แล้วแต่ทางตำรวจจะดำเนินการนะครับ
แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็ขอบคุณโลกโซเชียล
ที่ได้นำเสนอข่าวนี้ด้วยนะครับ
ก็ระวังกันไว้นะฮะเวลาเราไปฝากเงินกัน
คุณไปฝากสักล้านหนึ่งคุณต้องระวังด้วยนะ